เมื่อกี้ที่พี่อ้วนพูดก่อนเข้าโฆษณาธรรมะอาจจะช่วยเธอได้
จิตใจเธอจะสูงขึ้นแล้วมันจะดีขึ้น
คือเราต้องปล่อยวาง โอ้ตายขอบคุณค่ะ

อยวางหายใจเข้าก็พุทโธหายใจออกก็พุทโธ

หายใจเข้ากับพุทโธหายใจออกกับพุทโธ

เอาจริงนะ ลองดูสิ
เคยไปนั่งหลับตาหลับตาอยู่สองสามนาที
มดดำทำไม่ได้ มดดำเป็นคนสมาธิสั้น ทำไม่ได้ไม่ไป
ไปกับนัทมีเรียอ้ำอธิชาติไง
เอ๊ะอ้ำอ้ำแอร์อยู่ไหนเธออยู่ไหนในป่าในเขา

ฉันไปก่อนฉันกลับจริง เรื่องจริงขนาด
ที่เวิร์คพอยต์จัดไหว้ครูแบบงานใหญ่

กำลัง ใช่สมาธิเลย ทุกคนก็นั่ง นี่ไม่
ทำไมมันมันเกิดอะไรขึ้นมันถึงได้แบบมันจะต้องอยู่ไม่ได้กันเหรอ คือหนุ่ม
หนุ่มหนุ่มหนุ่มนั่นแหละตัวชวนกูกูนินทากู

แล้วเหตุการณ์นี้มันผ่านไม่แล้วอยู่ด้วยกันสองคน
งานเป็นอย่างนี้ทุกงานทุกครั้ง
แล้วอยู่กันสองคนแล้วเรื่องนี้ผ่านมากี่สิบปีแล้ว

ยังยังยังเดี๋ยวกำลังจะ
เขาเตรียมสคริปต์มาอาทิตย์หนึ่งเธอ คุณลุม

ฉันว่าฉันเป็นตุ๊ดที่ไบโพล่าแล้วนะ

โอ้โหแบบเยอะแยะ

แล้วอย่างนี้ ล่ะคะ ไม่ ซีเรียสน่ากลัว ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย